นี้นะคะวุ่นทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
เพราะว่านุ่มใหญ่ชาวพิมายคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาเหมือนมีอาการทางจิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ปรากฏว่ามีพฤติกรรมคือถอดเสื้อปั่นจักรยานแล้วก็เที่ยวไปร้องเพลงแซวตำรวจ
โอ้แซวแซวได้ขนาดไหนลองดูค่ะ
จน ทุกเมื่อคนนอคนตำรวจเรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด น้อย
เออคือจังหวะร้องเพลงนี่คืออยู่บนรถตำรวจแล้ว

เกิดมารวยหรือจนทุกข์หรือทนเนาะพลตำรวจ

ลุ้มใจเหลือเกินเพราะว่าหลงรักลูกสาวในพันธุ์ อ๋อ เออ
นี่คือหนุ่มคนนึงค่ะคุณผู้ชมวุ่นทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
หนุ่มใหญ่ชาวพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจนี่จับขึ้นไปบนรถกระบะตำรวจเพราะว่ากะว่าจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วนี่คือนาทีที่พาตัวเขาขึ้นรถนะคะ
คือเขาเหมือนกับถอดเสื้อพร้อมกับจักรยานคู่ใจปั่นตะเวนไปเรื่อย
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็กลัวว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะไปก่อเหตุไม่คาดฝัน
หรือว่าจะไปก่อเหตุแบบอันตรายกับชาวบ้านชาวเมืองอะนะคะ
ก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวไปแบบนี้
แต่ทีนี้ประเด็นคือหนุ่มใหญ่วัยสามสิบแปดปีคนนี้ค่ะ
จังหวะที่มีการนำตัวขึ้นรถกระบะ
ปรากฏว่าโอ้โหฤทธิ์เขาไม่ได้หมดนะคะ
นั่งรถกระบะไปตากลมเย็นๆร้องเพลงแซวตำรวจไปอีกอะค่ะ
มาเอาชาวบ้านชาวช่องสองฝั่งข้างทางสองข้างทางก็แบบโอ้โหถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้
หลายคนก็ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจด้วยที่อุตส่าห์มาควบคุมตัวเขา
เพื่อที่จะไปบำบัดต่อไปที่โรงพยาบาลพิมายนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับหนีออกมาจากโรงพยาบาล
แล้วก็แจ้งตำรวจมาคุมตัวแล้วก็นำตัวกลับไปส่งที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ
หลังจากนี้ก็หวังว่าคงจะได้รับการบำบัด
ในเรื่องของอาการป่วยจิตเวชนะคะเพื่อให้อาการดีขึ้น
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็เคราะห์ดีนะที่ยังไม่ทำอันตราย
แต่ว่าร้องเพลงแซวตำรวจ หลงรักลูกสาวในพัน ยังอารมณ์ดีอยู่ คุณผู้ชมครับ